ไปเริ่มกันที่บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันก่อนครับทางด้านของกรรสมีการจัดจุดคัดกรองพิเศษนะครับ
สำหรับผู้สูงอายุและก็ผู้พิการเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ
ในการเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
จุดคัดกรองพิเศษสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่กอรรสนั้นจัดให้นะคะวัน
อายุมาลงทะเบียนแล้วกว่า เจ็ดสิบ คนค่ะ กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หรือกอรรสโดยกรุงเทพมหานคร ร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดจุดคัดกรองพิเศษ
สำหรับคัดกรองผู้สูงอายุและผู้พิการ
ที่ประสงค์เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
โดยแบ่งเกณฑ์ออกเป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ
ประเภทอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป
ประเภทผู้สูงอายุที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี
และร่างกายอ่อนแอหรือสุขภาพไม่ดี
และประเภทผู้พิการเด่นชัดคือมีบัตรประจำตัวผู้พิการ
โดยทั้งสามกลุ่มนี้นะคะจะอนุญาตให้มีผู้ติดตามสองท่านค่ะ

และได้จัดเจ้าหน้าที่ช่วยเข็นสำหรับรถวิวแชร์
โดยเข้าช่องทางพิเศษเต็นต์สิบสามหลังถนนพระมหาธาตุ
สามารถเข้าได้รอบละห้าคนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดบริการดูแลด้านอาหารน้ำดื่มและห้องสุขาเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ด้านกลุ่มผู้สูงอายุที่เข้าใช้บริการจุดคัดกรองต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
หลังเจ้าหน้าที่จัดจุดคัดกรองพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ
ทำให้การเข้าคิวของผู้สูงอายุสะดวกมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นั้นจะเดินไม่ค่อยสะดวกค่ะ
สะดวกดีครับ บริการได้ดีมากครับก็ดีใจตั้งใจมาตั้งหลายวันแล้ว
ตั้งใจพยายามอยากจะมาตั้งนานแล้วนี่ไม่มีโอกาสสักทีครับเพิ่งมีโอกาสครับ

สะดวกค่ะสะดวกมาก ขอบคุณคนแก่ที่ต้องไม่ต้องลำบากอะค่ะ
คุณยายก็อายุมากแล้วแปดสิบสามแล้วเดินเดินไม่ค่อยไหวอะค่ะ
ตั้งใจอย่างแรงว่าในชีวิตหนึ่งจะต้องต้องมาให้ได้ครั้งแม้จะครั้งเดียวก็ขอมาค่ะ
สำหรับสมาคมชมรมองค์กรกลุ่มคนพิการและผู้สูงอายุ
ที่ประสงค์จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นคณะให้ติดต่อผ่านจังหวัดหรือทำหนังสือแจ้งมาที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือว่าสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ
ขอให้จดข้อมูลโรคประจำตัวและการแพ้ยา
รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของญาติในกรณีฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงตอนนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กอรศก็แจ้งว่า
ยังคงมีประชาชนที่รอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในบริเวณท้องสนามหลวงอีกกว่า สองหมื่น คนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินด้วยนะครับ